คุณผู้ชมครับวันนี้วันพุธกลางสัปดาห์ครับ
พื้นที่ยังคงสัมผัสได้ถึงอากาศหนาวเย็นอยู่บ้างนะครับ
แต่ว่าบางพื้นที่ครับเริ่มอุ่นขึ้นจากแดดแรงในช่วงบ่ายครับ
เปลี่ยนแปลงของอากาศแบบนี้เกิดขึ้นจากปัจจัยอะไรบ้าง

ต้องแล้วครับในระยะนี้จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศเกิดขึ้นอีกแล้วนะครับ

แต่บางพื้นที่ช่วงเช้าก็จะเริ่มอุ่นขึ้น
แต่สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คือเรื่องของหมอกที่อาจจะลงจัดในบางพื้นที่

กลางสัปดาห์นี้เริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงของลักษณะอากาศเกิดขึ้นในเมืองไทยของเราอีกแล้วนะครับ

จัยตัวสำคัญอย่างมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนครับที่ก่อนหน้านี้แผลลงมาปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
คาดการณ์นะครับว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปจะอ่อนกำลังลงอย่างต่อเนื่องนะครับ
พื้นที่สีน้ำเงินที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือบริเวณที่มีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำกว่า สิบห้า องศาเซลเซียส
ถ้าหากเราคำนวณต่อจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับพบ
แต่ว่าในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนั้นยังคงถูกปกคลุมด้วยพื้นที่สีฟ้านี้เป็นระยะระยะนะครับไปจนถึงต้นสัปดาห์หน้า
ก่อนที่มวลอากาศเย็นนั้นจะค่อยถอยกลับไปอยู่บริเวณทางตอนบนของประเทศเวียดนามแล้วก็สปป.
ลาวคาดการณ์ว่าจะกลับมายืนเมืองไทยของเราอีกครั้งหนึ่งในช่วงกลางสัปดาห์หน้านะครับ
นี่คือเรื่องของมวลอากาศเย็นที่มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในระยะนี้
แต่อย่างที่ได้เน้นย้ำนะครับว่าการถอยร่นกลับไปครั้งนี้นี่เองอาจจะทำให้บางพื้นที่นั้นมีหมอกหนาเกิดขึ้นได้
ดังนั้นการใช้รถใช้ถนนในระยะนี้ตามหุบเขาตามเทือกเขาต่างคงต้องระวังเป็นพิเศษนะครับเพราะอาจจะเกิดหมอกหนาเกิดขึ้นได้นะครับ
นอกจากนี้เนี่ยนะครับยังพบว่าจากการตรวจสอบอุณหภูมิครับในวันนี้ไปจนถึงสุดสัปดาห์อุณหภูมิทั่วไทยยังคงทรงๆครับ
ช่วงกลางวันอาจจะยังคงต้องเผชิญกับแดดที่ค่อนข้างร้อน
เพราะว่าอุณหภูมิสูงสุดในบริเวณพื้นที่ภาคกลางนั้นยังคงไต่ระดับไปอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าถึงสามสิบหก องศาเซลเซียต
อีสานอยู่ที่ประมาณ สามสิบ สามสิบสอง องศาเซลเซียต
ภาคเหนือนั้นสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ด องศาเซลเซียตอุ่นๆบ้าง
พรุ่งนี้เช้าครับอุณหภูมิจะดิ่งลงไปอยู่ที่ประมาณ สิบห้า องศาเซลเซียตในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ

ในขณะที่เรื่องของสถานการณ์ฝนนั้นยังคงพบปัจจัยหลายอย่าง
ที่ส่งผลต่อการเกิดฝนในพื้นที่ประเทศไทย
โดยจากการตรวจสอบจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวี

เพราะว่ากลุ่มฝนกลุ่มใหญ่ที่ทำให้เกิดฝนตกสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาตอนนี้

แต่ก็ยังมีส่วนหางตกอยู่บ้างบางพื้นที่ตกแบบเบาเท่านั้น
ในขณะที่ฝนใต้ครับส่วนใหญ่นั้นก็ยังคงเน้นตกในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตั้งแต่ตอนกลาง

ระวังเรื่องของปริมาณฝนตกสะสมในระยะนี้ที่อาจจะยังตกต่อเนื่อง
ก็จะลดลงนะครับเพราะว่ากระแสลมที่พาดผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นั้น
ก็จะอ่อนกำลังลงปิดท้ายที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับ
วันนี้อุ่นขึ้นเล็กน้อยนะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
จนถึงต้นสัปดาห์หน้าสภาพอากาศก็จะทรงนะครับ
สุดจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสามถึงสามสิบสี่ องศา ส่วนสูงสุดนั้นก็อยู่ที่ประมาณ
ขออภัยนะครับต่ำสุดนั้นอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศา
สูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบสามถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียตแดดกลางวันค่อนข้างร้อนเลยทีเดียว
ช่วงนี้สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับสุดสัปดาห์นี้ใครจะวางแผนเดินทางท่องเที่ยว
ก็คงต้องตรวจสอบสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดด้วย
อุ่นขึ้นซะแล้วแต่ว่าหลายคนยังอยากให้หนาวต่อเนื่องกันต่อไปอีกนะฮะ